ปกติแล้วเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ลงจอดฉุกเฉิน
เขาก็จะพยายามไปลงจอดที่ค่ายทหารต่าง
อยู่ที่ไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นค่ายทหารเพื่อความปลอดภัย
แต่ว่าที่พระนครศรีอยุธยามีเหตุการณ์

สนามโล่งของสวนอาหารเลยนะคะ
เด็กแล้วก็ลูกค้าของร้านอาหารแห่งนี้

ว่าฮอที่ลงจอดได้โล่งนะ
โล่งใจว่าเอามีที่ลงก็โอเคนะ
นี่คือเฮลิคอปเตอร์ที่ลงจอดฉุกเฉินบริเวณสนามโล่งๆ
ของสวนอาหารครัววังน้อยตำบลลำตาเสา
อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งก็มีนักบินสองนายลงมาจากตัวเครื่อง

จากนั้นนะคะก็ทำให้ผู้ปกครอง
พาเด็กไปดูไปขอดู

ถือว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคัก

บอกว่านำเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มาจากลพบุรี

ขณะที่บินไปถึงเขตอำเภอวังน้อยอากาศปิด

ก็เลยบินวนหาที่จอดลง

ตอนนี้รอช่างเครื่องจากลบบุรีนะคะ
มาซ่อมเพื่อหาสาเหตุต่อไป
ขณะที่นางสมทรงพันธ์เจริญวรกุล
พอได้ทราบข่าวเดินทางไปเลยนะคะ
ไปสอบถามไปพูดคุยกับนักบิน
ถึงสาเหตุที่ทำไมเครื่องจะต้องลงจอด

ก่อนที่ช่างจะเดินทางมาถึง

แล้วก็นำเครื่องเฮลิคอปเตอร์ลำนี้บินกลับลพบุรีทันทีเลย
เพื่อไปตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง ครับ
แม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความ ตื่น ตกอกตกใจ นะ ตก ตกใจนะอืม ครับ
รวมทั้งหลายคนก็สงสัยว่าทำไมถึงมาลงจอดที่จุดนี้
แต่ว่าสร้างรอยยิ้มให้เด็ก
พูดถึงเรื่องยุทธปกรณ์แล้วนะฮะก็แจ้งคุณผู้ชมไว้แบบนี้
ว่าพรุ่งนี้มารืนนี้ทางกองทัพเอง
เขาจะมีการเคลื่อนย้ายยุทธโปรกรณ์
เพื่อมาจัดแสดงในวันเด็กนะไม่ได้เคลื่อนย้ายไปทำอะไร
เคลื่อนย้ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครจากปราจีนบุรีสระบุรีและลบบุรีเนี่ย
มาที่พลมสองตรงผลโยธินตรงสนามเป้า
แล้วก็มาที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับที่ราชดำเนิน
ดังนั้นเส้นทางต่างอย่างแจ้งวัฒนะเอ่ยพหลโยธินเอ่ย
วิภาวดีรังสิตสี่แยกสะพานควายปฏิพัฒน์
อย่าเพิ่งตกออกตกใจเขาเคลื่อนย้ายตามปกติในช่วงวันเด็ก
วันเด็ก ให้ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ใช่ ใช่นะครับ